ไม่นำเสนอแทบจะไม่ได้เลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดที่ค่ายลูกเสือเนธนารีแห่งหนึ่ง

เพราะว่าการลงโทษหรือการให้ฝึกเนี่ย
ลักษณะคล้ายกับท่าหม่งโลก

เตรียมทหารที่น้องเสียชีวิตอะท่าหม่งโลกเนี่ยมันเป็นท่าที่ทำให้ตายได้นะเอาจริงถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ผ่านการฝึกแต่ชาวเน็ตก็บอกว่าเอ๊ะลักษณะท่านี้มันไม่ใช่ท่าหม่งโลกนะ
ถ้าหม่งโลกจริงเนี่ยเท้าต้องเหยียดตรง

เหมือนทหารเขาฝึกแต่อันนี้ให้นั่งขัดสมาธิ

แล้วก็โก้งโค้งเอาหัวปักลงไปกับพื้น
อันนี้เหมือนเป็นการนั่งนี่นั่งคุกเข่าใช่ไหม ค่ะ
ก่อน อันนี้ไม่มีรายงานข่าว

เพราะเงาเนี่ยตรงกับร่างของเด็กเด็กพอดีเนี่ย

ช่วยให้เลือดเลี้ยงสมอง

ตกอะเหมือนเลือดมันลงไปเยอะเกินอะ

ทุกอย่างถ้าเกิดทำในทางที่มันพอประมาณ
มันก็เป็นคุณถ้าเกิดว่ามากเกินไปมันก็เป็นโทษ
อย่างท่าฝึกโยคะหลายท่าก็ใช้ลักษณะแบบนี้

แต่อันนี้ตามรายงานข่าวที่ฉันไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่

เรื่องที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยโดยเพจกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
เขาเอาภาพนี้มาโพสต์พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
โรงเรียนแห่งหนึ่งในภาคใต้ตามรายงานข่าวคือจังหวัดสุราชธานี
ได้พานักเรียนเข้าค่ายลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่เหล่าอากาศ

ไปเจอพฤติกรรมแปลกประหลาดที่ครูฝึก
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าครูฝึกเป็นทหารอากาศหรือไม่อย่างไร

ครูฝึกสั่งลงโทษลูกเสือเนธนารีด้วยการให้ทำท่าหม่งโลก
ใครมีความรู้ว่าท่านี้เขาเรียกว่าท่าหม่งโลกจริงหรือเปล่า
หรือเป็นแค่อแดปดัดแปลงมาส่งไลน์มาพูดคุยกับเรานะคะนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ให้ข้อมูลบอกว่าการลงโทษเกิดขึ้นสองครั้งในตลอดสามวันของการเข้าค่าย
โดยครูฝึกให้เหตุผลอย่างที่คุณอรัชพรบอกไป
เป็นการนั่งสมาธิช่วยให้เลือดไหลลงสมอง
ทำให้สมองรู้สึกโล่ง
นั่งสมาธินั่งตัวตรงไม่ใช่เหรอ
ยังไม่หมดคุณผู้ชมเรื่องแปลกในค่ายนี้มีอีก
ครูฝึกเนี่ยอมแตงกวาแล้วส่งให้เนธนารีกิน

ครูฝึกอมแตงกวาแล้วส่งให้เนธนารีกิน
ให้หยิบให้จับข้าวกับมือแต่แต่ล้างมือก่อนนะ
ก่อนที่จะมาทานข้าวทีนี้หลังจากที่
เรื่องราวมันถูกแชร์ออกไปคุณผู้ชมค่ะ
แน่นอนว่าชาวเน็ตโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง
เขามาดูแล้วเขาก็ไม่สบายใจวิพักษ์วิจารณ์เยอะค่ะ
แต่บางคนก็ตั้งข้อสังเกตอย่างที่ที่ฉันตั้งข้อสังเกตไป
คือท่านี้มันไม่ใช่ท่าหม่งโลกนะ
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นท่ามงโลกจริงต้องเหยียดขาตึง
แต่เอาล่ะหลายคนก็บอกว่า
ลักษณะการทำโทษแบบนี้มันไม่เหมาะสม
คือเขาบอกว่าดิฉันไปหาข้อมูลมาเลยนะ
การนอนห้อยหัวให้หัวอยู่ต่ำกว่าลำตัวสิบนาที
จะทำให้เลือดไหลเวียนดีผิวใสหน้าสวย

แล้วก็ห้อยหัวให้มันอยู่ต่ำกว่าลำตัวนิดนึง
นะครับก็ต้องดูต้องตรวจสอบว่าทำไมถึงลงโทษแบบนี้